ที่คนไทยเนี่ยเล่นการพนันฟุตบอลค่ะ

จะมีการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก แล้วนะคะ

เพื่อรณรงค์เรื่องของการหยุดเล่นการพนันค่ะ
ที่เห็นนี้นะคะเป็นบางช่วงบางตอนของสปอร์ตรณรงค์
หยุดพนันในช่วงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป

หก กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะในช่วงเดือนหน้าคือ
วันที่ สิบ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ
ซึ่งสปอร์ตการรณรงค์นี้ใช้เทคนิคเป็นแอนิเมชันทั้งเรื่องค่ะ
เป็นการรณรงค์ให้ทุกคนหยุดเล่นการพนันทายผลฟุตบอล
จัดทำขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อพัฒนาสังคมนะคะ ออกอากาศวันแรกในวันนี้เลยค่ะ
สิบหก พฤษภาคมนี่แหละนะคะ มาดูสถิติข้อมูลที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ
ผลสำรวจสถานการณ์การพนันในสังคมไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
ของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
จากข้อมูลสถิตินะคะพบว่าคนไทยเล่นพนันทายผลฟุตบอล
มากเป็นอันดับ สาม รองจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและหวยใต้ดินค่ะ
โดยมีคนไทยจำนวนถึง สอง ล้านคนที่เล่นพนันทายผลฟุตบอล
และในจำนวนนี้นะคะร้อยละ เก้าสิบสาม นิยมทายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษ
ค่ะนิยมทายผลฟุตบอลไทยลีก
ซึ่งรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาก็มีจำนวนเงินหมุนเวียนในการพนัน
การทายผลฟุตบอลสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ
ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

คาดหวังว่าสปอร์ตโฆษณาตัวนี้จะช่วยให้ทุกฝ่ายได้ช่วยกันดูแล
เพราะว่าปัจจุบันนะคะการพนันทายผลฟุตบอลเข้าถึงได้ง่ายมาก
ทั้งผ่านโต๊ะบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนันออนไลน์ค่ะ
ก็เลยมีการจัดทำสปอตตัวนี้เพื่อเป็นการรณรงค์ขึ้นนั่นเองนะคะ